หนาวแบบนี้น้ำเต้าหู้สักแก้วหนึ่งดีไหมคะ
พี่ขอแบบไม่ใส่น้ำตาลนะ อ่า ใส่เครื่องไหม
ใส่หน่อยก็ดีแมงลักแมงลัก ครับ อ๋อใส่เม็ดแมงลัก
ต้องโกเอาไหม เอาไหมครบเถอะ คุณผู้ชมจะบอกว่าน้ำเต้าหู้นะ
อากาศหนาวแบบนี้ขายดีมากคุณดูนะลูกค้ามาต่อคิวไม่ขาดสาย
พาไปที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะโดยเฉพาะบรรยากาศช่วงค่ำนะคะ
ที่ตึกวิบูลฤทธิ์ซึ่งตึกนี้เป็นตึกเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวอุทัยธานีค่ะ
แล้วก็เป็นที่ตั้งร้านน้ำเต้าหู้เซ็กเกียกังชัยจันทร์นะคะ
ของคุณใช้จันทร์แซ่หลีอายุสามสิบแปดปีกับคุณอุมาพรเอี่ยมคู่อายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
สองคนเนี่ยเขาย้ายถิ่นฐานมาจากจังหวัดเชียงรายนะแล้วมาปักหลักที่อุทัย
มาขายน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะคะขายแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้วนะคะ
สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นหอบเสือผืนหมอนใบมาจากเมืองจีนนะจ๊ะ
นะคะ ปัจจุบันมีน้ำเต้าหู้หลากหลายรายการให้เลือกกว่า ห้าสิบ อย่างคุณ ครับ
พี่เบิร์ตเมื่อกี้คุณสั่งเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าสิบอย่างของเขานะ
โอ้โห กินสองเดือนยังไม่ได้เกือบสองเดือนนะถึงจะครบ นะ นะ เออ
เช่นน้ำเต้าหู้ส่งเครื่องน้ำเต้าหู้โกโก้เคยทานไหม ไม่เคย
น้ำเต้าหู้งาดำอันนี้เคยทาน น้ำเต้าหู้ชาเขียวญี่ปุ่นนะคะ อ่าอ่า
ห้าสิบรายการค่ะทานเข้าไปค่ะส่วนราคาขายเริ่มต้นก็แค่ถุงละสิบบาทเท่านั้นนะคะ
น้ำเต้าหู้กับเมืองจีนเนี่ยเขาคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมนะคะ
สูตรก็มาจากบรรพบุรุษของเขานะคะ
นอกจากน้ำเต้าหู้แล้วนั่นน่ะในในตู้น่ะ มีปลาท่องโกแบบทอดกรอบนะคะ
แล้วก็ไม่กรอบเอาอะไรอะเอากรอบหรือไม่กรอบ เออหลายคนเขาก็มีทางเลือกให้เขานะ
บางคนก็ อย่างพี่เนี่ยพี่ชอบกรอบ บางคนก็บอกไม่เอา ค่ะ อ่า
เขาไม่ชอบกรอบ เออบางคนชอบนิ่มๆแล้วก็ไปจิ้มกับน้ำเต้าหู้ใช่ไหม
เอาล่ะกรอบหรือไม่กรอบจะบอกว่าทอดใหม่กันทั้งคู่นะคะ
อกจากนี้ยังมีขนมปังนึ่งสังขยาคุณเวลาไปเนี่ย
จะนั่งทานที่ร้านแบบสภากาแฟก็ย่อมได้หรือจะสั่งไปทานที่บ้านก็ย่อมได้ค่ะอ่า
ในช่วงนี้ตัวเมืองอุทัยธานีอากาศลดลงอย่างต่อเนื่องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ย
เขาก็เลยออกมารอคิวซื้อน้ำเต้าหู้ไปรับประทานเพื่อคลายหนาวกันนะคะ
โอ้ยตักกันแทบไม่ทันอะมือเป็นระวิงเลยนะคะ ครับ
อ่านมาถึงขนาดนี้น้ำลายสอขนาดนี้แล้วนะคะ บอกร้านกันไปเลยนะคะ
ใครที่อยากไปชิมนะคะร้านเซ็กเกี้ยกั้งใช้จันทร์นะคะ
พี่ขออีกที ร้านอะไรนะ เจ๊เกี๊ยกกังใช้จันทร์
ไปได้นะคะที่หน้าตึกวิบูรณฤทธิ์นะคะ
แยกวิทยุหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานี
เขาเปิดขายกันทุกวันแบบไม่มีวันหยุดเนี่ยจ๊ะ
กินวันละรสชาติต้องใช้เวลาห้าสิบวันกว่าจะครบของที่ร้านเขานะ
ใช่ อยากได้ปลาต้องโกด้วยกรอบนอกนุ่มใน โอ้นะครับเออนะฮะ